ท่านผู้ชมครับตามต่อเนื่องเหตุกราดยิงที่อุบลรัชธานีหน่อยกันแล้วกัน

นะคือเหตุนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ยิงกันอ่าเมื่อวันก่อนนะฮะ

เรื่องของเรื่องก็คือมีสองแก๊งของเมืองอุบล

แต่ความจริงเขาเป็นแก๊งของกลุ่มกลุ่มขาใหญ่ในเมืองอุบล

มีกลุ่มขามใหญ่กับกลุ่มหาดวัดใต้

ทั้งสองแก๊งเนี่ยมาเป็นกาดของร้านอาหารกึ่งผับ

แถวนั้นจะมีห้างบิ๊กซีแล้วพื้นที่ลานจอดรถกับพื้นที่กว้างเนี่ย

หาดวัดใต้เป็นกาดของร้านเอกมัยสี่แปด
แก๊งขามใหญ่เป็นกาดของร้านพญายอ

ทั้งสองแก๊งก็มีปัญหากันอีก

โชคของแก๊งหาดวัดใต้
กับเป็ดของแก๊งขามใหญ่เนี่ยเขานัดเคลียร์กัน
มีขาใหญ่รุ่นพี่ที่ทั้งสองฝ่ายเคารพนับถือมาเป็นคนกลางให้
เข้าไปเคลียร์กันในร้านพญายอ

ชุลมุนวุ่นวายแล้วมันมีเสียงปืนเกิดขึ้น

ข้างนอกเนี่ยสองแก๊งนี่เขาก็มากันเต็มเลยนะ
พอมีเสียงปืนดังขึ้นไม่รู้ดังจากข้างในข้างนอกอะ
เอาเป็นว่าทั้งข้างในข้างนอกทีนี้ซัดกันใหญ่เลย

เป็นเหตุกราดยิงร้อยกว่านัดนะฮะ
เสียชีวิตไปนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เนี่ย

ซึ่งก็คือทั้งสองแก๊งนั่นแหละ ค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้ครับตำรวจคุมตัวนายพิวัฒน์นามสิริหรือว่าในโชค

โชคนี่เป็นกาดของร้านเอกมัยสี่แปดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นร้านที่กลุ่มหาดวัดใต้เนี่ยเขาเป็นกาดอยู่
พามาชี้จุดหลังจากที่โชครับสารภาพว่าเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนนะฮะ
ในผู้เสียชีวิตที่เป็นแก๊งขามใหญ่เป็นกาดร้านพญายอจนเสียชีวิต
จากนั้นก็มีการกราดยิงกันอีกเป็นร้อยนัด
แล้วก็ทำให้สมาชิกกลุ่มหาดวัดใต้ก็คือคิงเนี่ย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน
จากเหตุกราดยิงครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับห้าทุ่มครึ่งสี่สิงหาคมนะฮะ
หลังจากที่เขม่นกันแล้วก็ยิงใส่กันโชคเริ่มชี้จุดนะครับวันนี้พามาชี้จุด
ชี้จุดวันเกิดเหตุบอกว่ามาทำงานเป็นกาดที่ร้านเอกมัยสี่แปด
แล้วนัดเคลียร์ปัญหา กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ร้านพญายอ
ตอนนั้นโชค กับใบเบิ้ลแก๊งขามใหญ่มีเรื่องกันที่สถานบันเทิง
โชคอ้างว่าถูกใบเบิ้ลเนี่ยใช้ขวดเหล้าตีหัวก่อน
ทำให้โชคกับสมาชิกในแก๊งไม่พอใจ
ถึงวันที่มานัดเคลียร์กันก็คือช่วงห้าทุ่มสี่สิงหาคม
นัดเคลียร์กันในห้องกระจกของร้านพญายอนัดเจอกันสี่คน
แล้วมีเป็ดเป็ดนี่เป็นหัวโจกเป็นลูกพี่ของแก๊งขามใหญ่
แล้วก็มีอุ้ยอุ้ยนี่เป็นคนกลาง
คนที่เมื่อวานนี้เราได้สัมภาษณ์ไปเป็นรุ่นพี่ของทั้งสองแก๊ง
มาเป็นคนกลางให้แต่เคลียร์กันไม่ลงตัว
โชคอ้างว่าเป็ดน่ะ ลุกขึ้นมาต่อยเขาก่อน
เขาก็เลยต่อยสวนแล้วใช้ปืนยิงใส่เป็ดหนึ่งนัดกระสุนเข้าลำตัว
จากนั้นบรรดาเพื่อนของเป็ดก็ลากเป็ดออกมานอกร้าน
แล้วยิงสวนใส่โชคเพื่อเปิดทางหนี
ตอนนั้นโชคก็เลยยิงใส่กลุ่มของเป็ดไปอีก
ทำให้เป็ดเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ขณะเดียวกันสมาชิกสองแก๊งที่รออยู่ด้านนอกร้าน
พอเห็นเสียงปืนดังขึ้นมีการไล่ยิงใส่กันทีนี้
ต่างฝ่ายต่างก็ยิงใส่กันเลย
โดยเฉพาะทางฝั่งของ แก๊งขามใหญ่เนี่ยเห็นว่าเป็ดถูกยิงเสียชีวิต
เขาก็โมโหนะเขาก็ยิงตอบโต้
ตัวโชคเองเนี่ยก็พยายามพาลูกน้องที่ถูกยิงบาดเจ็บ
หรือว่าคนที่ยังไม่ถูกยิงก็พากันหลบหาที่หลบกระสุนกัน
หลบมาถึงร้านของตัวเองที่เป็นกาดอยู่เอกมัยสี่แปดเจ็ดด้วย
แล้วก็ต้องยิงเพื่อเปิดทางหนี
สุดท้ายเนี่ยมีกลุ่มของเขาคนหนึ่งก็คือคิงหาดวัดใต้

แล้วก็ พาเพื่อนของตัวเองเนี่ย พยายามจะไปส่งโรงพยาบาล

โชคเองถูกคุมตัวมาสอบนะฮะหลังจากเกิดเหตุ
เข็นสอบจนบอกที่ซ่อนของปืนเก้ามอมอ
พาไปค้นที่ที่ซ่อนที่อยู่ในพงยากใกล้กับหอพัก

แล้ววันนี้ก็พามาชี้จุดทำแผนนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี
เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินคดีในคดีนี้นะครับ
บอกว่าณขณะนี้แจ้งข้อหาเพียงคนเดียวก่อนนะครับก็คือในโชคนั่นแหละข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนด้วยเรื่องการยิงปืนด้วยนะครับ
ส่วน เรื่องของการออกหมายจับผู้ก่อเหตุผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม วันนี้ มีคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มนะครับแต่ยัง
บอกจำนวนคนที่จะถูกออกหมายจับดำเนินคดีเพิ่มไม่ได้ ส่วนการตรวจสอบอาวุธสงครามตามที่ปรากฏเผยแพร่ในโลก
ออนไลน์ ของกลุ่มบุคคลทั้งสองแก๊งที่โพสต์เอาไว้ อยู่ระหว่างการติดตามบุคคลในภาพมาสอบปากคำแล้วก็ชี้แจง ค่ะ
แหล่งที่มาของปืน ตำรวจยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ณขณะนี้มีผู้
เสียชีวิตเพียงสองคนนะฮะค่ะซึ่งก็คือสมาชิกของทั้งสองแก๊งแก๊งละคนเป็น
กลุ่มที่ร่วมก่อเหตุยิงตอบโต้ระหว่างกัน เมื่อช่วงเช้ามีข้อมูลว่า
ชุดสืบสวนได้นำตัวสองแก๊งเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเป็นสิบคนนะครับบาง
คนก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุอ้างว่าแค่ไปด้วยแต่ไม่ได้ยิงแต่
ตำรวจบอกว่าหลายคนเนี่ยมีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าร่วมก่อ
เหตุนะครับเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาดำเนินคดี กรณีที่มีคำสั่งให้
พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมรองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดอุบลรัชธานีไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสามก็เพราะวันเกิดเหตุสั่งการให้เข้าไประงับ
เหตุช้า และไม่เป็นไปตามยุทธวิธีปล่อยให้มีการยิงตอบโต้
กันเป็นร้อยนัด ส่วนที่มีข้อมูลว่ารองผู้บังคับการตำรวจ
ภูทรจังหวัดอุบลราชธานีมีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสถาน
บันเทิงที่เกิดเหตุหรือไม่ ตำรวจบอกว่าต้องสอบสวนตรวจ ค่ะ
สอบขยายผลก่อนนะครับ อืมทีนี้ประเด็นเรื่องของอาวุธสงครามที่
แพร่ในโลกออนไลน์อะค่ะตำรวจก็บอกว่ากำลังเร่งสืบสวน
ทั้งที่มาซื้อที่ไหนอะไรยังไงอยู่ช่วงค่ำเนี่ยทีมข่าว
ได้คุยกับนายอุ้ยเจ้าของเพจบ้านเฮียชาญที่เปิดใจกับเรา
เมื่อวานนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปเป็นตัวกลางไกล
เกลี่ยปมปัญหาก่อนเกิดเหตุแต่ว่าสุดท้ายไม่ลงตัว เลยกลาย ครับ
เป็นเหตุกราดยิงเกิดขึ้นนะคะรวมถึงกลุ่มเพื่อนเองก็บอก
ได้รวบรวมปืนที่มีในครอบครองโดยให้ทนายเป็นตัวแทน
มอบให้ตำรวจตรวจสอบซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยเป็นปืนที่เป็น
ปืนจริงอยู่แค่สองกระบอกแล้วก็มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนปืนกระบอกอื่นที่โลกโซเชียลขุดมาเผยแพร่เนี่ยเป็น
นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ต้องมีสิ่งเหล่านี้ครอบครองไว้ เพราะเป็น
คนทำธุรกิจเยอะทำเพจช่วยเหลือคนเยอะบางครั้งก็อาจจะไป
ขัดแข้งขัดขาใครบ้างก็ต้องมีเอาไว้เพื่อความอุ่นใจแต่
ไม่เคยนำออกไปที่ไหนทุกกระบอกมีเอกสารหลักฐานยืนยันการ
ซื้อขายที่ถูกกฎหมายไม่ใช่แบบที่โซเชียลและสำนักข่าวบาง
สำนักนำมาเสนอนะคะ รวมถึงยังเปิดใจกับเราด้วยว่าในอดีต
เขาเองก็เคยเป็นคนเกเรเคยฆ่าคนตาย เคยเป็นคนที่เลวแบบ
สุดๆมาแล้วเหมือนกัน แต่พอเขาได้รับโทษตามกฎหมายแล้ว
โตขึ้นเขาก็คิดได้แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากให้
สังคมเอาสิ่งที่เคยทำผิดในอดีตเนี่ยมาตัดสินคนว่าจะ
เป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะ
ที่ว่าเขาไปลงข่าวเลยอืมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้คล้ายกันเลยปืนมัน
ทธิพลหรือเปล่าอันนี้อันนี้มันอยู่ที่ที่คนพูด
แต่ตัวผมผมอะเป็นคนที่เกเลอืม

แต่คราวนี้พอออกมาผมก็มีมูลของแม่ผมเขา

ผมก็เริ่มมาเริ่มสร้างตัวแล้วเราเริ่มเริ่มเห็น
แต่เราก็ยังยืนยันเรามั่นใจตัวเราว่าเฮ้ยเราเลิกไปนานแล้ว

เราก็บอกว่าเราเกเรเราคนเกเรมาก่อน

วัยสามสิบหกปีในตีวัยสิบเจ็ดปี

บอกว่าเป็นกลุ่มคนก่อเหตุเพราะมีรูปถือปืนค่ะ
วันนี้ทั้งสามคนก็มายืนเรียงกันตามรูป

พี่พวกผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลย
ไอ้รูปเนี้ยที่ถูกขุดมาเนี่ยเป็นรูปในอดีตแล้วปืนที่ถือเนี่ยเป็นปืนบีบีกันกับแบล็งกันถ่ายกันไว้เล่นๆนานแล้ว
อยากให้โซเชียลหาข้อที่จริงก่อนเอาข้อมูลมาเผยแพร่ แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยในภาพทางด้านขวามือที่โซเชียลขุดมาเขาบอกว่าคนกลางคือคิงใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่นะ เขาบอกไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ตีไม่ใช่คิงเนี่ยดูหน้าดีๆผมเอง
ผมตีไม่ใช่คิง ขอยืนยันเป็นตีไม่ใช่คิง ตี
รูป ที่เขาโพสต์ออกไปมันถ่ายไว้นานแล้วพี่ แล้วแล้วทีนี้พวกผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขายิงกันเลยครับ
มันมันมีปืนจริงแค่กระบอกเดียวครับ ที่เหลือมันก็เป็นบีบีกันหมดเลยครับ
ซึ่งปืนจริงหนึ่งกระบอกนั่นก็คือปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ใช่ครับมีใบอนุญาตครอบครองหมดครับ
งั้นแปลว่าเนี่ยที่ถืออยู่นี่คือเป็นบีบีกัน อืมอืมอืมอืม บีบีครับ
กับกระแสที่มันออกไปอย่างตัวของ ตีเองบอกว่าเป็นคิงด้วยอันนี้ ผมไม่ได้ชื่อคิงนะครับ
ผมอยากจะบอกไว้ตรงนี้ดูดูรอยสักด้วยนะครับ
จะเอารูปไปลงนะครับ ดูดีๆหน่อย ครับ อืมอืม คือยืนยันว่าเราเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยไม่ได้ร่วมในการก่อเหตุวันนั้นแน่นอนเนาะ อืมอืม ใช่ครับ คือว่าอยากอยากให้ให้เข้าใจนะครับว่าเออมุถ้าแบบด่าผมอย่างนี้มันมันก็เสียหายครับทั้งพี่น้องพี่น้องเพื่อนก็โทรมาตลอดเลย ว่าเอ้าไปยิงเขาเขาบอกบอกบอกไม่ใช่นะนั้นเป็นเป็นภาพเก่านานแล้ว อ่าเขาก็เลยขอเปิดใจและขอชี้แจง

นะครับห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร เที่ยงคืน กับอีกเก้าวินาทีนะฮะ
มีกระบะสีดำสี่ประตูสภาพถูกยิงมีรอยกระสุนขับมาจอดริมถนน
ก่อนจะมีผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นเปิดประตูลงมาจากรถข้างคนขับนะฮะ
ทางฝั่งข้างคนขับค่ะแล้วผู้ชายสวมเสื้อสีดำอีกสองคนก็ลงจากรถตามมา
ก่อนที่ทั้งสามคน จะทิ้งรถแล้ววิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้ววิ่งย้อนกลับไปทางที่ขับรถมา คาดว่าน่าจะรอให้รถอีกคันมารับ
นี่นะครับนี่ตอนนั้นวิ่งไปทางนั้น
ซึ่งอีกมุมนึงเนี่ยนะครับ ในเวลาเดียวกัน จะเห็นทั้งสามคนในระยะที่ใกล้กว่า

ลงมาจากรถ แล้วก็
วิ่งข้ามถนนไปอีกฝั่งก่อนจะวิ่งย้อนกลับมาทางที่ขับรถมา
เหมือนรอให้รถอีกคันหนึ่งมารับ ไปดูคลิปที่เกิดขึ้น
วันที่เกิดเหตุนะครับตอนเกิดเหตุที่เห็นชายสวมเสื้อเหลือง
รัวยิงปืนที่ร้านพญายอเนี่ย
ยิงแบบเป็นร้อยนัดกันเลยเนี่ยทั้งสองฝั่ง
ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะครับ
คือถ้าเทียบระหว่างสองคลิปก็ไม่แน่ใจว่าชายที่สวมเสื้อสีเหลือง
กล้องวงจรปิดที่ริมถนนกับคนที่ยิงในร้านพญายอ
จะคือคนเดียวกันหรือเปล่า ใช่ไม่ใช่อย่างไร
เพื่ออยากชี้แจงก็ติดต่อทีมข่าวเรามาได้นะครับ
เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ ยังมีกล้องวงจรปิด
ขณะกลุ่มผู้ชายทยอยวิ่งตามกันไป
นี่ฮะหัวมุมตลาดใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
ก่อนจะเห็นรถกระบะสีขาวขับผ่านไป
เป็นรถที่กำลังพาคนเจ็บคนที่ถูกยิงไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งทั้งกระบะสีดำที่ถูกจอดทิ้งไว้
และกระบะสีขาวในกล้องวงจรปิด
ตอนนี้ตำรวจตามยึดมาแล้วเอามาไว้ที่สพเมืองอุบลรัชธานีแล้วนะครับ
สีดำคันนี้สภาพมีรูกระสุนที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ
ด้านข้างรถด้วยมีรอยเฉียวชนด้วย
นี่ครูดมาเลยอย่างนี้เห็นไหม ส่วนกระบะสีขาว
อันนี้สีดำนะฮะ ส่วนนี้ฮะสีขาว
รูกระสุนขนาดใหญ่เยอะเลย
ตัวถังด้านข้างรถ แล้วก็ฝากระโปรงท้ายด้วย

ส่วนโอ้โหนี่รูกระสุนนะฮะ

เดี๋ยวต้องไล่ต่อว่ามีใครอยู่ในรถแล้วไปทำอะไรยังไงกันมาบ้าง

ส่วนบรรยากาศงานศพของคิงนะครับ

แม่ครอบครัวเพื่อนวันนี้ก็มาแสดงความอาลัยกัน

ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตก็คือในเป็ดนะคะ
บรรยากาศงานศพคืนที่สองที่วัดขามเทิงในตะบนขามใหญ่ค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะ
มีกลุ่มเพื่อนทยอยเดินทางมาร่วมงานเป็นระยะ
ซึ่งด้านในวัดและด้านหน้าเนี่ยก็มีตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีมาคอยดูแลความเรียบร้อยค่ะ
จากการสอบถามก็พบว่าเมื่อคืนวานนี้เนี่ยเหตุการณ์ปกติดี

ได้คุยกับนางสาววรรณญาแฟนของในเป็ดนะคะเขาบอกว่า
งานเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยก็จริง
แต่สิ่งที่มันยังไม่เรียบร้อยที่มันยังไม่สามารถจัดการได้คือความรู้สึกค่ะ
เธอบอกเธอยังเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้
ในงานก็มีเพื่อนในเป็ดมาร่วมงานเยอะ

แต่ไม่กังวลใจเท่าไหร่เพราะมีตำรวจมาดูแลนะคะ
ตอนนี้ก็โล่งใจแล้วล่ะที่รู้ว่าจับคนยิงในเป็ดได้แล้ว
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ